ทางด้านของศาลปากพนังครับจังหวัดนครศรีธรรมราชยังไม่ได้มีการออกหมายจับ
หญิงสาวที่โทรไปล่อลวงนายชวีไปพบจุดจบแต่ว่าเจ้าตัวขอมอบตัววันนี้ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกบวรพรพรมมานะครับผู้กำกับการตำรวจภูทรเชียนใหญ่
พร้อมกับพนักงานสอบสวนนำคำร้องพร้อมกับสำนวนเอกสารหลักฐานขอ
ขออนุมัติออกหมายจับนางสาวนัทธนันหรือว่าเรอินดำนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
โดยสารยังไม่อนุมัติหมายจับและขอให้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะยื่นเสนอขออนุมัติศาลอีกครั้งนะครับ
ก่อนหน้านี้ศาลจังหวัดปากพนังได้อนุมัติหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดห้าคน
คือนายวีรเดชแป๊ะคำหรือว่าสามครับอายุยี่สิบสามปี
เป็นลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับนายสิทธิพงศ์บุภาคอนครับหรือว่าตีอายุ ยี่สิบสอง ปี
นายชัยชนะเกิดมุสิกอาหรือว่าดุกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
ปีทั้งหมดก็เป็นคนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โดยผู้ต้องหาทั้งห้าคนนั้นสารได้อนุมัติหมายจับในข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็ไตร่ตรองไว้ก่อน
รอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
ที่ผ่านมาจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วสามคนคือนายวีรเดชนายสิทธิพงศ์และก็นายชัยชนะ
ส่วนนายอดีศักดิ์สามีของนางสาวนัทธนันหัวโจกที่ก่อเหตุคดีนี้กับนายสุวัสดิ์ยังคงหลบหนีอยู่
รวมทั้งนางสาวนัทธนันที่หลบหนีไปพร้อมกับสามีหลังก่อเหตุ
และมีรายงานล่าสุดนะครับว่าพนักงานสอบสวนอาจยื่นคำร้องขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาวณัฐนันท์อีกครั้งช่วงบ่ายของวันนี้โดยอาจจะมีการเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนแปลงข้อกล่าวหา
เช่นเดียวกันกับนางสาวนัทนันที่มีการติดต่อมาว่าอาจจะเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนแม้จะยังไม่มีการออกหมายจับก็ตามครับ